ท่านผู้ชมครับตำรวจที่ระยองกำลังไล่ติดตามล่าตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ
บ้านของนายกตีนายกตีเนี่ยเป็นนายกอบตชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
บ้านหลังนี้ครับ จะเห็นว่ามีรูพลุนรอยกระสุนปืนเต็มไปหมด
นี่นะฮะ นายมนตรีศักดิ์พิบูลรัฐอายุ สี่สิบเก้า ปีหรือว่านายกตีนะครับ
ก็ชี้ให้ดูนะฮะร่องรอยต่างนะครับทั่วบ้านเลยนะฮะ
บ้านเนี่ยอยู่ในสวนยางพารานะฮะบ้านปูนสองชั้นนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบนะฮะหลังจากเกิดเหตุนะครับเมื่อคืนยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
วันรุ่งขึ้นก็มาตรวจสอบนะฮะเพราะว่าถูกยิงถล่มเป็นรูพลุนหลายจุดเลยนะฮะ
ผนังบ้านนะฮะ กระจกอะไรพวกนี้นะครับเป็นรูแตกร้าวหมด
ในบ้านก็มีรอยกระสุนทะลุเข้าไปถึงหลายจุดนะครับ ทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ
รอยเนี่ยมีอยู่ที่ขอบประตูห้องนอนด้วยตรงจุดเนี้ยนายกตีบอกโชคดีมาก
วิถีกระสุนที่มันเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยมันเสยขึ้นบน
ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเข้าถึงเตียงนอนหรือเปล่ากำลังนอนหลับกันอยู่คืนวันนั้น
คืนยี่สิบสี่ตุลาคม รวมแล้วนะครับบ้านนายกตีถูกยิงถล่มไปทั้งหมด
กระสุนนะฮะยี่สิบเก้านัดนะครับ นายมนตรีศักดิ์พิบูลรัฐ
นายกตีนายกอบตชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวนอนหลับอยู่ในบ้าน แล้วก็ตกใจสุดขีด
เพราะว่ามีเสียงปืนดังขึ้นมาก่อนหนึ่งนัด หลังจากนั้นก็เป็นเสียงแบบยิงรัวแบบเสียงสนั่นเลยอะ
สนั่นลั่นบ้านเลยนะฮะผนังปูนกระจกนี่แตกหมดนะครับ
ตอนนั้นตัวเองอยู่ในห้องคนเดียวที่นอนอยู่นะก็พยายามหาจุดกำบังแล้วตะโกนบอกลูกกับเมียที่อยู่ห้องชั้นล่างเนี่ย
บอกให้หมอบ ให้หาที่กำบังนะครับ ผ่านไปห้านาทีเสียงปืนก็สงบครับ ค่ะ
ก็โทรแจ้งตำรวจนะฮะพอโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ถึงลงไปตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลักษณะแบบลงมายิงแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไป สาเหตุนะครับนายมนตรีคาดว่าเกิดจากเรื่องการทำงานในอบตชุมแสง
เพราะส่วนตัวไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนไม่ได้ทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยนอกจากทำสวนยางพาราแล้วก็สวนสับปะรด
มั่นใจว่าเกิดจากงานในอบตแน่นอนที่ตัวเองเป็นนายกอบตอยู่ เพราะก่อนหน้านี้เคยทำหนังสือเตือนไปยังผอคนหนึ่ง
เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หลังจากเคยมีปากเสียงกัน ก็เลยต้อง ให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ขยายผลเรื่องนี้ให้หน่อย
วันที่ยี่สิบสองผมประชุมอะผมก็บอกวันที่ประชุมแล้วว่าผมจะทำหนังสือสอบข้อเท็จจริง นี่พูดตามวาระการประชุมนะครับว่าจะสอบข้อเท็จจริง ทีนี้ก็เธอถามว่าไม่สอบแล้วทำกล่าวตักเตือน

ท่านบอกว่าได้ประชุมชุดสืบสวน

ในการทำงานในอบตชุมแสงนะครับ
แต่ตำรวจต้องสืบสวนประเด็นอื่น

เพื่อหาความเชื่อมโยงในคดีด้วย
กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
กับจุดใกล้เคียงก็เสียหมดนะฮะ

เพื่อตรวจสอบเส้นทางของคนร้าย

ปืนที่ใช้ก่อเหตุต้องเป็นปืนสงคราม